เขาไม่มีงบนะที่จะเชิญกรรม

ยังไงคุณต้องส่งถ้าคุณอยากให้มันได้มาตรฐาน

โดยที่จะใช้เกณฑ์อะไรก็แล้วแต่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
ไม่ใช่ว่าแค่ก่อไฟฟ้าแล้วจะเป็นการแข่ง ที่แฟร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
หากมาตรฐานของผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้อยู่ในระดับนานาชา
มันก็ทำให้ผลกระทบในเรื่องการแข่งขันเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
เพราะว่ามันใกล้จะกลับมาแข่งขันอีกรอบแล้วนะครับ
พฤษภาคมแต่เรื่องของความไม่พร้อมกระแสดราม่าต่างของเจ้าภาพ

เรื่องล่าสุดนะครับก็ทำให้หลายคนถึงก็บอกว่ารับไม่ได้
แต่เอาจริงแล้วเนี่ยนะครับยังไม่รู้เหมือนกันว่า
ความเคลื่อนไหวที่มันออกมาเนี่ยมันจริงเท็จขนาดไหน
แล้วเราจะหาทางออกอย่างไรชาติอื่นเขาโดนเหมือนเราหรือเปล่า
เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องส่งผู้ตัดสินไปช่วย
อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายคือค่าจ้างกรรมการที่จะต้องออกกันด้วย
ใครส่งไปชาตินั้นต้องออกนะครับทั้ง สิบเอ็ด ประเทศ แล้วก็ค่าที่พัก
เพราะเขาบอกว่าที่พักไม่พอลำพังที่พักนักกีฬาสตาฟก็ไม่พออยู่แล้ว
ไปมาถ้ามีผู้ตัดสินไปอีกแล้วจะไปอยู่ตรงไหนกัน
โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยเราต้องคุยกับหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก่อน
ก็คือคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับหรือว่าบิ๊กต้อมนะครับซึ่งพี่ต้อมเนี่ยได้ให้ข้อมูล
เปิดประเด็นมาก่อนเป็นคนแรกอยู่แล้วนะครับ

มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วมันจะหาทางออกยังไง

คือถ้าบางสมาคมเนี่ยไม่อ่านดูให้ดีก็จะก็จะไม่รู้
ถ้าอ่านลึกๆแล้วเขาจะบอกว่าการเชิญกรรมการเนี่ยให้สมาคมเป็นผู้
จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเองออกค่าที่พักเองแล้วก็ไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้
อันนี้ก็ต้องอาจจะต้องฝากนะว่าบางสมาคมเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้อ่านในรายละเอียดนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่เจอเนี่ยก็ประมาณหกสมาคมละที่เห็นนะครับ
แต่บางสมาคมเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเชิญโดยจ่ายให้หรือเปล่าอะไร
หรือว่าในรายละเอียด ของทางเจ้าภาพด้วยนะ
แล้วก็กำลังหาทางพูดคุยกับการกีฬาด้วย
ว่าถ้าเกิดในในเคสนี้ณตอนนี้ที่เราเจอเนี่ย ประมาณหกสิบชนิดกีฬาแล้วนะ
เราอาจจะใช้งบของส่วนกลาง
นะครับงบของการกีฬาออกค่าตั๋วเครื่องบินกับค่าที่พักให้กับ กรรมการ
คือเราอยากจะให้กรรมการไทยเราได้ไปทุกชนิดกีฬา
เพราะว่ามันมีผลต่อการตัดสินด้วย
ครับคราวนี้ประเด็นอันนี้เราเข้าใจได้นะครับ
แต่ว่าจากประสบการณ์ของพี่ต้อมที่เป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
ปกติแล้วเนี่ยคือตอนเราเป็นเจ้าภาพหรือว่าชาติอื่นเป็นเจ้าภาพเนี่ย

อ้าว ปกติแล้วทางเจ้าภาพจะเอ่อออกให้

กลายเป็นว่าสองอาทิตย์มาสอดแทรกเข้ามาแล้ว
แบบนี้เราเราหาทางแก้ไขกันยังไงดีครับ

แต่ว่าเราก็ไม่ได้คำตอบจากเขมรเราก็ถึงต้องเตรียมแผนสองของเราไว้นะ
เพื่อเราต้องการให้กรรมการของเราเนี่ยได้ไปทำหน้าที่นะครับไปกับทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อะไรเงี้ย ก็อาจจะประกันท้องถิ่นอะไรเงี้ยเขาก็ ผุด อ๋อ โอ้โห

คือเจมส์อาจจะใช้คำว่าถ้าถ้าภาษาชาวบ้านเนี่ยเหมือนเขาบีบไกลๆว่ายังไงคุณต้องส่งถ้าคุณอยากให้มันได้มาตรฐาน
แต่ประเด็นมันอย่างนี้ครับพี่ต้อมเราส่งกรรมการไทยไปมันคงไม่ได้มาเป่ามาเป่าหรือมาตัดสินนักกีฬาไทยถูกไหม
อาจจะไปตัดสินชาติอื่นแต่ถ้าเกิดเราไปโดนของชาติอื่นเราจะทำยังไงถ้าเกิดว่ามาตรฐานไม่โอเค
ใช่อันนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่เราได้พูดคุยกันอยู่นะครับเราก็คงต้องระมัดระวังแล้วก็คอยจับจ้องเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เราจะมีกรรมการ เหมือนกับว่าเป็นตัวกลางของแต่ละชาติชาติละสองคนนะครับ ทั้งสิบเอ็ดชาติมาเป็นกรรมการกลางที่จะมีปัญหาร้องเรียนอะไรเงี้ยก็ครับ
กรรมการพวกนี้นะครับจะเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดในในเกมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยซึ่งซึ่งกรรมการกลางตรงนี้ได้ มีการจัดตั้งกันในหลายๆซีเกมที่ผ่านมาแล้วก็คือต้องมีกรรมการ กลางอีกอีกขั้นหนึ่งครับ
ครับ คราวที่หลังจากนี้ครับเดี๋ยว จุดเนี้ยของทางพี่ต้อมในคณะหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกับทุกสมาคมไหมหรือว่าทางโอลิมปิกเขาจะเรียกประชุมเมื่อไหร่ยังไง
เพราะว่าเดี๋ยวเจอาจจะต้องโทรหาบางสมาคมที่พอได้ข้อมูลว่าทราบแล้วว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องส่งกรรมการไปช่วยแล้วต้องออกเงินอะไรเงี้ยครับ
ครับครับก็ตอนนี้เราก็กำลังประสานกับทุกๆสมาคมสอบถามอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าหลายๆสมาคมเนี่ยมีลักษณะนี้ก็แจ้งมาที่โอลิมปิกแล้วก็ทางโอลิมปิกเราก็จะดำเนินการนะครับเกี่ยวกับเรื่องตั๋วเครื่องบินเรื่องเบี้ยเลี้ยงเรื่องที่พักให้ครับ ครับ
ส่วนตัวตอนนี้โอ้โหอยู่กับวงการกีฬาเป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
ไหวไหมครับ ครับก็ก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเดินทางล่วงหน้าไปเนี่ยคือถ้าปัญหาพวกนี้เนี่ยเราจะรับมือยังไงครับ
ต้องมีทีมงานเบื้องหลังเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมครับ

ครับในครั้งนี้เราก็เตรียมไปมากกว่า

ตอนนี้เราเตรียมไป สี่ถึงห้า คนนะครับ
ที่จะไปรับมือเรื่องนี้เพราะว่ามันจะมี
ในหลายๆด้านที่จะต้องเช็ครายละเอียด
ครับ ซึ่งเราจะเริ่มทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับ
ล่วงหน้าฉะนั้นเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเดินทางไปก่อนล่วงหน้าเนี่ย
ตอนนี้เจเข้าใจว่า บ้านพักนักกีฬาเนี่ยคือมันไม่ได้เหมือนกับทุกครั้งนะครับ
คราวนี้เรื่องของรถรับส่งเนี่ยมันเพียงพอไหมพอจะพูดคุยกับเราเรื่องนี้ได้ไหมครับ

ครับก็ตอนนี้เจ้าภาพเนี่ยเขาก็ยังยืนยันว่าว่าพร้อมเขาเข้าได้นะครับ
ซึ่งเราต้องไปดูหน้างานจริงๆ ท่านประธานคณะกรรมการโอลิมปิกก็สั่งให้เตรียมการเรื่องนี้ไว้ด้วยพอสมควรนะครับ
ในเคสนี้เราก็ได้ประสานกับทางสถานทูตไว้ด้วย
ในเกี่ยวกับเรื่องรถรับส่งถ้าเกิดเกิดกรณีที่เจ้าภาพจัดรถมาไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราก็มีการพูดคุยกับสถานทูตไทยไว้ระดับหนึ่งแล้วครับ อ๋อ

อาจจะว่าเดี๋ยวรบกวนพี่ต้อมเป็นเรื่องไปดีกว่า

เดี๋ยวจบตรงนี้ไปเดี๋ยวเจ๊อาจจะโทรหาหลายสมาคมกีฬา

เบื้องต้นสักห้าหกสมาคมกีฬาที่ที่พี่ต้อมได้เช็คไปแล้ว

เท่าที่ที่ทราบนะครับก็จะมีมวยปล้ำนะครับ มีไตรกีฬา นะครับมีกระโดดน้ำ จักรยานนะครับครับ

โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวจะลองโทรหาสองสามสมาคมตรงนี้แหละที่เราติดต่อไม่ได้
เดี๋ยวจะนำเสนอข่าวไปให้เต็มที่จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้
ขอบคุณพี่ต้อมมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ

คุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทย

แล้วเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เคยเจอปัญหาอะไรมากมายเราก็ผ่านมาได้ตลอด

นักกีฬาไทยเนี่ยประมาณสองคนนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้วถามว่ามันเพียงพอไหม

แต่ว่ามันไม่ค่อยเกิดปัญหาแต่ว่าครั้งนี้เอาไป สี่ถึงห้า คน
นะครับแล้วผมเชื่อว่ามันจะมีอะไรที่มันเยอะมากที่จะต้องแก้ปัญหาล่วงหน้า
แต่ทีมงานชุดนี้ก็จะเริ่มดำเนินการกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน
เอาเป็นว่าหน้างานเจอแน่เพราะฟุตบอลเนี่ยจะต้องเตะก่อนพิธีเปิดการแข่งขัน
เรื่องฟุตบอลเดี๋ยวต้องเอาไว้คุยกันเป็นปัญหาที่มองข้ามไม่ได้
กำลังเล่นดีด้วย ยู ยี่สิบสาม แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอมาตรฐานผู้ตัดสิน
ที่เป็นผู้ตัดสินท้องถิ่นมันจะเป็นยังไงโอ้โหน่าห่วง
สมาคมกีฬาจักรยานอันนี้นะครับ มันน่าสนใจคือ
ทำไมจักรยานถึงต้องมีผู้ตัดสินนานาชาติซึ่งจริงทุกชนิดกีฬามันควรมีนะครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีมันจะส่งผลอะไรมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณณัฐพงษ์โลหิตนาวี ผู้ตัดสินนานาชาติของสมาคมกีฬาจักรยานนะครับ
เดี๋ยวเราต่อสายไปคุยกันดีกว่าครับ
ในฐานะผู้ตัดสินอนาชาติของสมาคมกีฬาจักรยานพอดีเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้คุยกับคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับ
ว่าจะต้องมีการส่งผู้ตัดสินไปแล้วก็ออกค่าใช้จ่าย เรื่องของตั๋วเครื่องบินต่างๆการเดินทางแล้วก็ออกค่าที่พัก
อันนี้จริงไหมครับ อย่าอมยิ้มครับพี่อย่าอมยิ้มครับยังไงครับ
ทำไมครับพี่มันจริงใช่ไหมล่ะเอาเอามันจริงก่อนไหม คืออย่างนี้ฮะ คืออย่างนี้ฮะ
ผมก็ยังบอกไม่ได้นะเพราะว่ายังจัดการตัวเองไม่ถูก
ยกตัวอย่างเช่นในซีเกมที่เวียดนามครั้งที่แล้ว สมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียนะครับ
ก็จะ แต่งตั้ง ผู้ตัดสิน นานาชาติอีกชุดหนึ่ง เข้าไปช่วยเหมือนเป็นองค์คณะ
โดยธรรมเนียมปฏิบัติโดยวิธีปฏิบัติเนี่ยสำหรับผมกับแม็กซิมิเลียนเนี่ย
ก็จะ ไปรับ ค่าเดินทาง ค่า เบี้ยเลี้ยงจาก สหพันธ์จักรยานนานาชาติครับ
ก็จะไปรับ เบี้ยเลี้ยงกับ ค่าเดินทาง จากเจ้าภาพ
ทีนี้ สำหรับกัมพูชาเนี่ย ก็ เขาเชิญเขาเขาเองเขายังใหม่
เขาก็เชิญผมไปที่กัมพูชาเมื่อปลายปีที่แล้ว ครับ
เพื่อ หนึ่งไปเปิดอบรม คอร์ส intensive สำหรับผู้ตัดสินที่จะมาช่วยงานในใน ซีเกม
องก็ไปช่วยดู เขาจัดแข่ง จักรยานชิงแชมป์แห่งชาติของเขา
เราก็พูดคุยกันกับทางเลขาธิการของสมาคมกีฬาจักรยานของกัมพูชาว่า บอกว่า
เราจะต้องมีผู้ตัดสินนานาชาติที่เข้ามาช่วยดู อีกชุดหนึ่งนะ
เขาก็ถามว่าควรจะมีใครบ้างผมบอกว่าก็ชุดที่ทำงานที่ที่ เวียดนามก็ดี
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นอาเซียนแล้วก็ประสบการณ์สูง
ส่วนหัวหน้าผู้ตัดสินเนี่ยถ้าลงทะเบียนทันตอนนั้นเนี่ยเขาลงทะเบียนล่าช้ามากนะครับ
ซึ่งยังไม่รู้ว่าใคร แล้วเขาก็หลุดออกมาว่า เออเนี่ยแคมซ็อก อนุมัติค่า เดินทาง ค่าที่พักอาหารค่าเบี้ยเลี้ยงเนี่ย
เฉพาะ ที ดี กับ หัวหน้าผู้ตัดสินที่ทางสหพันธ์คือ ยู ซี ไอ
แต่งตั้งนะ ผมก็เอา
เอาไงอะ คือผมผม นั่นน่ะสิครับ
ก็เลยถามตอบเข้าไปบอกเฮ้ยเออ มันไม่ได้
นะ เพราะคุณลองคิดดูสิคุณให้ช่างคนหนึ่งมาสร้างบ้าน
แล้วช่างคนนั้นเนี่ย ออกค่าเครื่องมือ
แล้วก็ ลงแรงโดยที่เขาไม่ ไม่ได้ค่าตอบแทนมันมัน
ไม่ได้นะ เออ นั่นน่ะสิ มัน มันไม่ใช่นะ เรื่องก็ยังคา
ราคาซังเพราะว่าณเวลานี้เขาให้ยังไม่ได้ตอบ มันยืดเยื้อ
กันมาคุยกันมากี่สัปดาห์กี่อาทิตย์

เรื่องสากลนะครับพี่ ถูกไหม ก็ถึงถึง
นาทีนี้เนี่ยนะครับก็ทาง สมา
พันธ์จักรยานแห่งเอเชียเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าจะพอทราบปัญหา นะฮะซึ่ง
เขาก็ส่งจดหมายแต่งตั้งผู้ตัดสินก็จะมีผมนะมีมิสเ
ทริสจากมาเลเซีย มีจามาลุดีนจากมาเลเซีย
มีซอนดี้จากอินโดนีเซียก็คือแท
ชุดเดิมของของที่เวียดนามนะแล้ว ก็ เอ่อเอ็ดเวิร์ด อ่า ครับ
ดังจากเกาหลี พร้อมทั้งระบุว่า ภาระหน้าที่ของ ผู้จัด
ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ย จะเป็นอย่างไร อืม

ทางโน้นก็รับทราบแต่ก็ยังไม่ได้ตอบมาที่ทางพวกผมอย่างชัดเจนว่าสรุปแล้วเป็นยังไง
ซึ่งผมเองก็ หนักใจอยู่เพราะว่าผมเองดัน ไปรับตบปากรับคำเขาว่าผมเป็นคน
เฮ้ย you เอาเอ่อ you ว่างนะ you you มาได้นะ
คราวนี้หนทางเนี่ยเท่าที่คุยเมื่อสักครู่กับคุณธนาชัยประสิทธิ์เขาบอกว่าเขาอาจจะหางบกลางมา
เดี๋ยวจะคุยกับทุกสมาคมแล้วก็จะจ่ายส่วนนี้แต่ว่ามันเป็นมันเป็นสิทธิ์ที่เราไม่ควรต้องทำใช่ไหม
คือมันก็ต้องย้อนกลับไปว่ามันใช่ภาระของเราหรือไม่
เขามองแบบนี้ไงพี่เขามองว่าถ้าเราอยากได้เหรียญแล้วได้ตามมาตรฐานเนี่ย
เราอาจจะต้องยอมให้การแข่งขันครั้งนี้มันจบไป
แต่ว่ามันก็จะเป็นบรรทัศน์ใหม่ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เหมือนกันนะ
บนโลกใบนี้เลยนะ นั่นน่ะสิ

เอางี้สมมุตินะสมมุตินะเขาบอกจักรยานเลยว่าเขาเรียกประชุมแล้วอันนี้ของฝั่งเราเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรก็ยอมเข้าไปเราก็ทำงบของเราส่งแล้วก็ช่วยเข้าไปเท่าที่ช่วยได้
แบบนี้จบไหมในมุมมองพี่นัทเอาแบบว่าถ้าถามว่าเห็นด้วยไหมผมว่าไม่เห็นด้วยแล้ว
แต่มันต้องให้ผ่านไปเพื่อเพื่อนักกีฬาเราไงเพราะไม่งั้นเราไปถึงแล้วเราซ้อมมาตั้งเป็น
ใช่ไหมล่ะพี่ปีสองปีแล้วมันต้องไปเจออะไรที่มันไม่ได้มาตรฐานขึ้นมา
กับผมอะไม่ไม่มีปัญหาผมยังไงก็ได้
มีคุยกับชาติอื่นไหมชาติอื่นเขาว่าไงชาติอื่นๆที่เป็นเนี่ยพันธมิตรเราที่เขาโดนเหมือนเราเนี่ย
ทุกคนทุกคนก็ยังพูดอะไรไม่ออก เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าที่สุดแล้วมันจะไปยังไง อึ้งอะ
แต่ว่าล่าสุดมาเนี่ยก็มีประเด็นใหม่ออกมาว่า เดิมเนี่ยเขาผมควรจะไปถึงที่กัมพูชาประมาณวันที่สามหรือวันที่อ่า
แต่ว่า เขาส่งหนังสือส่งจดหมาย ขอมาที่ทาง ท่านพลเอกเดชา
ท่านนายกสมาคมในฐานะที่เป็น ที ดี ด้วยเนี่ยว่า ขอให้ผมเนี่ยไป ครับ
ก่อนหน้าวันนั้นก็ขอให้เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคม อ่าครับ
ซึ่งตอนนี้ทางท่านท่านนายกก็อนุมัติมาแล้วแหละ ผมก็เลยแจ้งกลับไปว่า
โอเคผมไปได้นะวันที่หนึ่งไม่มีปัญหาอะไรทางท่านท่านนายก
อนุมัติมาแล้ว ผมก็แกล้งอ่าผมก็แหย่ถามไปว่าโอเคแล้วอ่า
ไปไปเบิกคืน หรือทางโน้นจะออกตั๋วให้ผม ครับ
ก็แจ้งมา เขาก็ตอบว่าเดี๋ยว อืม
เรื่อง เรื่องนี้จะขอหารือกับแคมซอกอีกที
โอ้เหรอครับ โอ้โหหนักมากเลยนะครับ

เอางี้ว่าสรุปแล้วเนี่ยคุยหาทางออกกันไว้หรือยัง

แต่ในมุมของจักรยานเนี่ยเราต้องทำยังไง
เพื่อหาทางออกให้การแข่งขันมันดำเนินต่อไปได้

ถ้าหากว่าผมไป สมมตินะ
โดยที่จะใช้เกณฑ์อะไรก็แล้วแต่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

ถ้าพูดภาษาเราเพื่อนกันก็คือมันมีแต่เจ๊ากับเจ๊งอะ

ข้างหนึ่งที่เสีย ประโยชน์ก็จะมีข้อโต้แย้ง อืม

คือ มันก็เหมือนกับเพราะผมเอาคอไปขึ้นเขียงอะ เข้าใจครับ

ซึ่งตรงเนี้ยยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปลงเอยยังไง
ก็ภาวนาให้ทางเจ้าภาพเขาเข้าใจว่ากระบวนการมันควรจะเป็นอย่างไร
น่าจะคุยกันประมาณนี้ได้ก่อนเพราะว่าถ้าถามอีกเนี่ยผมว่า

ฝั่งนั้นต้องเป็นคนให้คำตอบกับเราด้วยซ้ำว่า

ไม่ใช่ให้เรามาหาวิธีการในการดูแลตัวเองแบบนี้

ถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่ามันมันมันถึงที่สุด

บอกแจ้งกันนะทุกคนว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเอาไง โอเค

ของผมเองผมก็บอกว่าเอ้ยถ้าถ้างั้นขอถอนตัวนะ

ซึ่งก็เป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงตอนที่ติดทีมชาติ

แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก้าวเป็นผู้ก้าวไปเป็นผู้ฝึกสอนนะครับของสมาคมกีฬาเทควันโด

ได้รับแจ้งอะไรมาบ้างเอ่ยเกี่ยวกับเรื่องของผู้ตัดสิน
เพราะว่าหลายสมาคมเขาโดนให้ส่งผู้ตัดสินไปช่วย
แล้วก็ไม่ได้มีการออกค่าเครื่องบินให้
คือเราต้องออกเองแล้วก็ค่าที่พักก็ไม่มี

แต่ของเล็กเนี่ยพูดในมุมของผู้ฝึกสอนกีฬาเทควันโดเนี่ย
พอทราบอะไรบ้างเกี่ยวกับสมาคมตัวเอง

ในเรื่องของจำนวนผู้ตัดสินที่เป็นนานาชาติ
หรือว่าเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าภาพเองหรือต่างชาติ
มีกี่สัดส่วนอันนี้ทางผู้สอนเราก็ไม่แน่ชัดในในเรื่องข้อมูลข่าวสารด้านนี้อะค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นเราก็ก็ทราบข่าวจากจากในสื่อโซเชียล
ละกันค่ะว่าทางคณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าทางเจ้าภาพไม่มีงบประมาณในการเตรียมพร้อมให้
กับผู้ตัดสินก็จะมี ผู้ตัดสินจากฝั่งของอ่าเจ้าภาพเป็นหลักแล้วก็จะมีส่วนอื่นๆอันนี้ค่ะ อ่า
ทางผู้สอนเองก็ได้ข้อมูลคร่าวๆมาประมาณนี้ค่ะ
โอเคในฐานะที่เป็นคนสอนนักกีฬาแล้วเป็นอดีตนักกีฬาด้วย
มันส่งผลต่อการฝึกซ้อมและการปรับตัวยังไงครับเพราะว่ามันใกล้จะแข่งแล้ว
แล้วก็ถ้าผู้ตัดสินมันได้มีคุณภาพแต่ว่าอย่างของเทควันโดมันยังมีเกราะไฟฟ้องเกราะไฟฟ้าอะไรเงี้ย
กังวลไหมแล้วบอกกับน้องไงคุยกันยังไงบ้างในฝ่ายเทคนิคของเราเองที่ต้องสอนนักกีฬา
ต้นเลยจริงๆแล้วผู้ตัดสินมีในเรื่องของอำนาจในการตัดสินใจในการแข่งขัน
ไม่ใช่ว่าแค่เกาะไฟฟ้าแล้วจะเป็นการแข่งที่ แฟร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
จะมีเรื่องของกรรมการกลางที่จะคอยตัดคะแนนนักกีฬา
ซึ่งตรงนี้มีผลค่อนข้างสูงสำหรับนักกีฬา
ถ้าโดนตัดเยอะๆเนี่ยมันทำให้นักกีฬาแพ้ในยกนั้นๆไปได้
ถามว่าหากมาตรฐานของผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้อยู่ในระดับนานาชาติ
มันก็ทำให้ผลกระทบในเรื่องการแข่งขันเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
แล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนที่อาจจะไม่เป็นกลางเนี่ย
ทางเราก็มีความกังวลค่อนข้างสูงเหมือนกัน
เพราะว่ากรรมการมีผลต่อผลแพ้และชนะของนักกีฬาเช่นเดียวกัน
ดังนั้นหากจะมองว่า กรรมการเนี่ยที่เป็นกรรมการของทางเจ้าภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
หรือว่ามีบางส่วนเป็นเป็นของนานาชาติอะ

ไหนเราก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าเขามีเนี่ยเขาคงไม่มาขอทางเราให้ไปช่วยประสานแล้วก็ช่วยในการที่จะแบบว่าไปตัดสินให้หน่อย
แต่ว่าค่าใช้จ่ายไม่มีนี่ไปต่อกันลำบาก
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องอื่นด้วยเรื่องที่พักนักกีฬาเรื่องของการเดินทางไปสนามแข่งขัน
เรื่องอาหารการกินตอนนี้เนี่ยเตรียมพร้อมรับมือยังไงกันบ้างครับเล็กในฐานะที่เป็นผู้ฝึกสอนแล้ว
เราก็กำลังศึกษาแล้วก็รอคำตอบจากทางคณะกรรมการโอลิมปิกไทยนะคะ
แล้วก็เราจะได้เตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่บางส่วนอาจจะเตรียมให้นักกีฬาด้วย
แล้วก็บางอย่างที่พร้อมที่จะเกิดปัญหาขึ้นอย่างเช่นที่พักไม่พร้อมหรือว่าอาจจะไม่ไม่มีความอำนวยความสะดวกในการพัก
เราก็อาจจะต้องปรึกษาทางผู้ใหญ่ของสมาคมค่ะว่าจะแก้ปัญหาอย่าง
อะไรได้บ้างอย่างเช่นเตรียมที่พักสำรองการเป็นพักโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ากรณี
พักที่พักที่เราเจอเนี่ยมันมันค่อนข้างแย่มากๆก็ต้องรอดูว่า
ที่จะคอยแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นค่ะแล้วก็พยายามทำการบ้านอยู่

ถึงว่าแจ้งทางสหพันธ์เทควันโดโลกว่าเฮ้ยมันมีการตัดสินที่มันไม่มาตรฐานอย่างเงี้ย
มันจะทำยังไงถ้านักกีฬาเราดันไปพลาดอย่างที่เล็กบอกอะไรเงี้ย

อะไรเงี้ย ก็จะมีกระบวนการของการร้องเรียนในเรื่องของการจัดการแข่งขันตรงนี้เอง
ถ้าแบบมันเกิดการแข่งขันที่มันไม่แฟร์มากๆหรือมาตรฐานที่มีปัญหากับผลการตัดสินนะคะ
ทางนี้มันจะมีในเรื่องระเบียบของการยื่นคำร้องขอพิจารณาการแข่งขันใหม่
หรือว่าการการร้องเรียนไปที่ฝ่ายจัดการแข่งขันทางเทคนิค
เทคนิคตรงนั้นแล้วก็รองรองรับในเรื่องของการแก้ปัญหาในหน้างานได้ด้วยค่ะก็
ทางนี้ทีมโค้ชจะทำการบ้านแล้วก็เตรียมความพร้อมตรวจสอบการแข่งขันว่าอันนี้มันแฟร์ที่สุด
แล้ว แล้วก็นักกีฬาเราได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ได้รับมาตรฐานพอพอเป็นการแข่งขันที่มีคุณภาพในระดับหนึ่งแล้วกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยว
จะ ดูดูแลนักกีฬาให้ให้ดีมากที่สุดในในช่วงแข่งขัน
ก็ตอนนี้ยังไม่มีการถอนตัวเราก็จะส่งแข่งขันตาม ตามรายชื่อที่ได้ส่งไปเบื้องต้นค่ะ อะ
ปิดท้ายครับในมุมมองนักกีฬาผ่านเรื่องนี้มาเยอะมาก คือข่าวของกัมพูชาเนี่ยมันจะมีแง่ลบมากกว่าแง่บวก
อันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงเพราะว่าเขาเขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่พร้อมแล้วในช่วงท้ายแบบนี้จนมันมีที่มาว่าเนี่ย
ซึ่งเล็กเองเนี่ยผ่านมามาหลายสมัยมาก

เป็นรายการที่คนไทยทั้งประเทศรู้จัก
แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องการติดตาม

เราก็รู้สึกว่าเอ้ยคุณภาพที่มันต่างมา

ในอดีตเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ศักดิ์สิทธิ์นะ

จัดเตรียมการแข่งขันที่ไม่พร้อมเนี่ยนักกีฬาไทย
เราก็อาจจะต้องเตรียมพร้อมร่างกายมาก
ขึ้น แล้วก็การแข่งขันที่ต้องชัดเจนมากขึ้น เพื่อที่จะลดในเรื่องของข้อครหาว่าเดี๋ยวแพ้โดยโกงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เล่นเต็มที่ ด้วยสปิริตแล้วกันก็อาจจะต้องฝากคนไทยอะค่ะช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยทัพนักกีฬาไทยถึงแม้ว่าการแข่งขันที่มันจะไม่พร้อมไม่มีมาตรฐานแต่ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
เอาจริงเนี่ยก็ยังมีสมาคมกีฬามวยด้วยนะครับซึ่งเราคิดว่าน่าคุยอีกหลายสมาคมแหละ
แต่ละสมาคมเนี่ยอาจจะได้เนื้อหาไม่เหมือนกัน
สมาคมอาจจะไม่รับการที่จะต้องขอความช่วยเหลือเรื่องของพุทธศิลป

เอาเป็นว่าจริงเนี่ยไม่ควรโดนสักสมาคมเดียวนะครับ
เพราะว่าตามหลักสากลแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเจ้าภาพต้องดูแลทุกภาคส่วนอยู่แล้ว
โอเคล่ะอาจจะขอตัวของผู้ตัดสินแต่ละชาติไปอันนี้เป็นเรื่องปกติ
แต่คุณต้องออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางรถรับส่งที่พักเบี้ยเลี้ยงนะครับค่าจ้างต่าง
อันนี้มันต้องมีแต่อยู่ดีเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณได้ชื่อว่าคุณจัดการแข่งขัน
แต่คุณมายืมมือคนอื่นไปช่วยนะครับในการจัดการแข่งขันแบบนี้มันก็ไม่ใช่
และที่สำคัญเนี่ยคือมาตรฐานมันอยู่ตรงไหนด้วยนะครับ
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขอตัวไปแล้วคุณจะไปแบ่งสรรปันส่วน
ในการที่จะตัดสินกีฬาแต่ละชนิดยังไง
เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันเนี่ยแน่นอนถ้าคนไทยตัดสินคนไทย

มันก็ต้องมีการสลับสับเปลี่ยนกันไปเพื่อให้มันเกิดความเป็นธรรม

ฉะนั้นข่าวนี้เนี่ยถามว่าจบไหมยังไม่จบ
เพราะว่าทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยไม่ได้ให้คำตอบและความชัดเจนมา
แต่ว่าสิ่งที่มันเคลียร์นะวันนี้คือ
แต่ละสมาคมนะครับต้องหาทางออกในการแก้ไขปัญหาแล้ว
เพราะส่วนใหญ่ผมเชื่อว่ามากันขนาดนี้ไม่มีการถอนตัวนะครับ
เพราะบางรายการเนี่ยมีคะแนนสะสมอยู่แล้ว
ที่มันจะต่อยอดไปถึงมหากรรมกีฬาในประเภทอื่น
และที่สำคัญเนี่ยนักกีฬาซ้อมมาตั้งนานนะครับ
เงินอัดฉีดต่างจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
งบประมาณในการส่งนักกีฬาเก็บตัวฝึกซ้อม
ก็ลงทุนไปหลายล้านบาท
เป็นความจำเป็นที่ต้องส่งนักกีฬาไปอยู่แล้วนะครับ
แต่ถามว่าครั้งไหนที่ไม่มาตรฐานที่สุด

ก็ต้องกล้าการันตีกันว่าถึงณตรงนี้

ที่มันขาดความพร้อมแทบจะทุกด้านจริงๆนะครับ

หลังจากนี้มันมีประเด็นอะไรที่ต้องตาม

ในช่วงเดือนพฤษภาคม ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ